วินรถจักรยานยนต์รับจ้างทะเลาะกัน
แล้วรถก็เยอะคนก็แยะกลางวันแสกไม่หยุดต่อยกันเลยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คือมีพี่วินหลายคน ตอนแรกก็คือตัวต่อตัวต่อยกันอยู่ ครับ
สักพักมีคนไปร่วม มีคนไปซ้ำแต่สักพักก็มีคนไปจับแยกค่ะ
นี่ค่ะจากการตรวจสอบนะคะก็คือเหมือน
กับวินที่มีปัญหาคือวินหมอชิดสะพานลอยใหญ่จตุจักรค่ะ
กับวิน บี ที เอส ป้ายรถเมย์หมอชิดเก่า
คืออยู่ใกล้กันนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมห่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดนี้เลยนะคะ

ก็ไปคุยกับพ่อค้าขายไข่ปิ้งเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวาน
เขาไม่กล้าเข้าไปดูใกล้กลัวจะโดนลูกหลง
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นสองวินนี่มีปัญหากันนะ
เพราะเอาจริงเขาก็รู้จักกันหมดนั่นแหละ
มันไม่น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการแย่งผู้โดยสารนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนร่วมวิน

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้

วินเบอร์สิบเก้าขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่วิน
กลายเป็นว่ามีคนขี่วิน
จากวินหมอชิดสะพานลอยใหญ่จตุจักรสามสี่คนขี่ตามมา

ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันมา
เขาก็เลยไปห้ามจับแยกย้าย
วินเบอร์สิบเก้าได้รับบาดเจ็บฟกช้ำที่ใบหน้า

ก็บาดเจ็บเลือดออกเหมือนกันสรุปคือเจ็บทั้งสองฝ่าย

มีข้อมูลเพิ่มค่ะคุณผู้ชมลองฟังตรงนี้ดีนะคะ
วินเบอร์ยี่สิบหกจากฝั่งวินหมอชิดสะพานลอยใหญ่
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะน้ำต้มใบกระท่อมค่ะ
ป้ายรถเมย์หมอชิดเก่าเป็นเพื่อนกัน
ล้อมวงดื่มด้วยกันเป็นประจำแต่ไม่พอใจ
เรื่องออกเงินค่าน้ำใบกระท่อมค่ะพี่อุ๋ย
เรื่องเงินค่าน้ำใบกระท่อมก็เลยทะเลาะกันค่ะ รู้จักกันรู้จักหมดเลยวินนั่นน่ะ กินน้ำท่อมไม่จ่ายเงินเลยเฉย ไม่มีพี่ ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่น
วันนี้วินคู่กรณีเขาก็หยุดพักนะคะ

การขนส่งทางบกบอกว่าถ้าเป็นการทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องส่วนตัวที่ไม่ได้เกิดจากการรับส่งผู้โดยสาร
มันก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
พอไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการ

แสดงว่าพี่เขาก็ต้มน้ำใบกระท่อมดื่มกัน แล้วมาขี่วินด้วยเหรอ
สงสัยตรงเนี้ยล้อมวงดื่มกันตอนไหนหรือว่าหลังเลิกงานคะ ขี่เสร็จแล้วหรืออะไรคะ
มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรอก ใช่มันไม่ได้ผิดแล้วใบกระท่อมอะ
แหม มันจะ คึกคะนองเกินแล้วมันโอ้โหมันขี่วินด้วยไงใช่ไหม
ค่ะ นี่แหละฮะช่องว่างช่องโวนะครับ